คุณผู้ชมคะมาดูกรณีการตรวจสอบทุจริตในหลายโครงการของทาง
ต้องยอมรับว่าตอนนี้กระแสออกมาหนักเหมือนกันนะ

กดดันว่าควรจะปลดออกจากตำแหน่งไหม
หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ควรที่จะแสดงสปีริต
ในการยุติการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า
ซึ่งอดีตสสพักประชาธิปัตย์คุณวิลาศ
เป็นคนที่ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริต
แล้วก็เคยมาออกรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญด้วย

อยากจะให้ปลดหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ออกจากตำแหน่งโดยเร็วที่สุด
แต่ว่าทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกว่ายังไม่ปลดนะคะ
ต้องรอผลการตรวจสอบของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนค่ะ
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
กล่าวถึงกรณีกระแสเรียกร้องให้มีการสั่งพักการปฏิบัติหน้าที่
หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัฒน์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ซึ่งได้ระบุว่าคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงของกระทรวงมหาดไทย
ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบตามกำหนดให้แล้วเสร็จภายใน เก้าสิบ วัน
ซึ่งขณะนี้ยังไม่มีรายงานความคืบหน้า
แต่หากผลสอบออกมาพบข้อเท็จจริงที่เข้าข่าย

ส่วนการจะใช้อำนาจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
เสนอคณะรัฐมนตรีให้มีมติสั่งปลด
หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์นั้นต้องรอให้ปรากฏข้อเท็จจริงก่อนค่ะ
ด้านนายวิลาศจันพิทักษ์อดีตสสกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์
ก็ออกมาบอกนะคะว่าจะเดินหน้า
นำข้อมูลเรื่องการทุจริตออกมาเปิดเผยอีก
เพราะมีข้อมูลทุจริตด้านอื่นของแต่ละหน่วยงาน
พร้อมยืนยันว่าไม่ได้เจาะจงเฉพาะกอทมเท่านั้น
ส่วนความรับผิดชอบส่วนตัวของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ที่จะลาออกเองนั้นก็มองว่าเป็นไปได้ยาก
แต่ถ้ามองในแง่กฎหมายก็ยังสามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้
เนื่องจากผลสอบของสตงเป็นการชี้ความผิดด้านการเงินการคลัง
แต่ว่าถ้าหากปปชชี้ว่ามีความผิดด้วย

ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันที
ส่วนที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยระบุว่าต้องรอผลสอบ
ของคณะกรรมการตรวจสอบข้อที่จริง

เพราะความเสียหายที่เกิดขึ้นกับกรทม.

ดังนั้นควรหาวิธีที่สั้นที่สุด
เพื่อดำเนินการกับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะ